คุณผู้ชมครับวันเสาร์นี้จะเป็นวันภาษาไทย
ไม่รู้ว่าเด็กเยาวชนรุ่นนี้จะทราบหรือเปล่าว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร
แล้วเขามีการไปสำรวจว่าวัยรุ่นสมัยนี้นิยมใช้คำว่าลำไยมากที่สุดด้วย
มาดูกันหน่อยว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชม
ทางด้านของนายวีระโรธโภจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่า
ผลสำรวจความคิดเห็นของเยาวชนและประชาชนในหัวข้อวันภาษาไทยแห่งชาติ
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสวนดุสิตโพมหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนดุสิตไปสำรวจมานะครับ
สำหรับกลุ่มตัวอย่าง สามพันสามร้อยหก คนทั่วประเทศโดยผลสำรวจพบว่าเด็กและเยาวชนและประชาชนเกินครึ่งครับ
ทราบว่าวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันเสาร์นี้คือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี
แล้วอีกร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ทีนี้มาดูสถิติการสำรวจความคิดเห็นของเด็กเยาวชน แล้วก็ประชาชน เรื่องของเวลาในการอ่านหนังสือผ่านสื่อต่างๆ ในแต่ละวันกันหน่อย
ต่อวันร้อยละยี่สิบจุดสี่เจ็ด วีดีโอ วีซีดี ดีวีดี นะคะ
ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงต่อวัน และร้อยละ สิบแปดจุดหกสาม ค่ะ
อ่านวรสารทั่วไปใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน
นอกจากนี้นะคะคำศัพท์ที่วัยรุ่นกำลังนิยมใช้ในปัจจุบัน
พบว่าร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่สี่ ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลำไยหมายถึงรำคาญนั่นเอง โอ้โหเด็กสมัยนี้รู้จักคำว่าลำไย
เกือบครึ่งนะคุณเกือบครึ่งนะฮะแล้วเนี่ยข้อมูลน่าสนใจ
เขาบอกว่า สาม ชั่วโมงต่อวันคือบริโภคสื่อออนไลน์
นี่แหละเป็นที่มาของสังคมก้มหน้าถูกต้องนะครับ
ส่วนการสำรวจความคิดเห็นเรื่องยุทธศาสตร์ในแผนแม่บทส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ของไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง อ่า ขอไปครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ซึ่งเพิ่งจะประกาศใช้เมื่อเร็วนี้นะครับที่ประชาชนรับทราบมากที่สุด
ร้อยละห้าสิบสามจุดแปดหก ทราบว่ามียุทธศาสตร์การปลูกสร้างพฤติกรรมรักการอ่านที่เข้มแข็งให้กับคนทุกช่วงวัย
รองลงมาร้อยละ สี่สิบห้าจุดหกห้า ยกระดับคุณภาพแหล่งเรียนรู้และสื่อการอ่านเพื่อการเรียนรู้นั่นเองนะครับ
ที่มีคุณภาพทันสมัยและร้อยละ สี่สิบสองจุดสามห้า ระบุว่าการอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงสื่อการอ่านของประชาชนทั้งในชุมชนเมืองและภูมิภาค
ร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่งสี่ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านนะครับ
จากผลสำรวจครั้งนี้มีประชาชนเด็กและเยาวชนมีข้อเสนอมา เสนอไปให้กับกระทรวงวัฒนธรรมถึงแนวทางการกระตุ้นและส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อันดับหนึ่งคืออยากให้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การสร้างจิตสำนึกในการอ่านมากขึ้น
สอง ประกวดการใช้ภาษาไทยทดสอบการใช้ภาษาไทยดีเด่น
และสามรณรงค์โดยใช้สื่อออนไลน์ทำให้คนไทยเข้าใจง่ายมากขึ้น
มีแอปพลิเคชันนะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็จะนำผลการสำรวจแล้วก็ข้อเสนอนี้ไปขับเคลื่อน
ยุทธศาสตร์แผนแม่บทในการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านของประเทศต่อไปนะครับ